ช่วงนี้มาดูดราม่ามหากราบหายทองคำกันหน่อยก็อย่างที่บอกไปก็คงหายแตกเรียบร้อยแล้วล่ะ
เมื่อวานนี้นายห้างก็มาคุยกับคุณจอมขวัญด้วยนี่ เออก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมาอุตลุดนะฮะ
ทางด้านของในห้างประจักรชัยก็ให้ทนายความฟ้องอาร์มชุติมาเนี่ยยี่สิบเอ็ดล้านคุณผู้ชม
ส่วนทางด้านของนายอัจฉริยะฝั่งของอาร์มเองสู้ยิบตานะ ยื่นฟ้องสรรพากรเรียกเก็บภาษีในห้างประจักษ์ชัยย้อนหลังเหมือนกันเพราะว่า
ทัวร์คอนเสิร์ตแล้วก็ไม่จ่ายภาษี เออเอาสิโอ้โหเอาสิฮะคนละหมัดนะฮะ
คือเรียกว่าขุดรากถอนโคนกันมาฟ้องให้หมดเลยอะ ถูกต้องครับ
นายประจักรชัยนวรัฐเจ้าของค่ายเพลงหายทองคำเรคคอร์ดพร้อมด้วยนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ทนายความ
เดินทางไปที่สารทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางเพื่อยื่นฟ้องอาร์มชุติมา
ฐานความผิดสัญญาเรียกค่าเสียหายเป็นเงินถึง ยี่สิบเอ็ดล้านหกแสนบาทนะครับ
จำนวนเงินที่เรียกเนี่ยแบ่งเป็นการเรียกเก็บย้อนหลัง หก เดือน โดยคิดตามระยะเวลาที่อาร์มชุติมาเนี่ยผิดสัญญา
ตั้งแต่เมษายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่มีการฟ้องคดี ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมรวม หกแสน นะครับ
ส่วนอีก ยี่สิบเอ็ด ล้านคือค่าเสียหายที่เรียกเก็บในอนาคตนะฮะหากไม่ปฏิบัติตามสัญญาจ้างพร้อมทั้งยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวหรือระงับมิให้อาร์มชุติมาแสดงคอนเสิร์ตและรับงานโชว์ตัว
โดยทนายบุญถาวรยืนยันเกี่ยวกับสัญญาทุกอย่างที่อาร์มชุติมาเซ็นเนี่ยมีความชอบธรรม ไม่มีส่วนใดที่เป็นโมฆียะ
แม้ขณะทำสัญญาจะเป็นผู้เยาว์แต่มีบีดามารดารับรู้และลงลายมือชื่อรับรอง
ที่อีกฝ่ายอ้างว่าแม่ไม่รู้หนังสือนั้นเป็นเพียงคำกล่าวอ้างนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ครับมีการตอบโต้กลับจากฝั่งของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมที่ยื่นมือไปช่วยอาร์มชุติมา
คุณอัจฉริยะโต้กลับทันทีบอกว่าการที่ฝั่งของนายประจักษ์ชัยพร้อมทนายความเนี่ย
ยื่นคำร้องสารคุ้มครองชั่วคราวหรือระงับมิให้อาร์มชุติมาไปทัวร์คอนเสิร์ตหรือรับงานโชว์ตัวไม่มีสิทธิ์จนกว่าศาลจะมีคำสั่ง
ส่วนการเรียกร้องค่าเสียหาย ยี่สิบเอ็ดล้านหกแสนนั้นเป็นสิทธิ์ของอีกฝ่ายจะเรียกร้อง
รวมไปถึงการที่ทนายความของค่ายหายทองคำเล็คคอร์ดยืนยันว่าสัญญาของอาร์มชุติมานั้นเป็นนิติกรรมที่ถูกต้องและยังไม่เป็นโมฆียะ
ส่วนตัวแล้วคุณอัจฉริยะบอกว่าผมไม่ให้ราคากับทนายความคนนี้ และไม่วิตกกังวลใดๆ
ขอให้รอดูข้อมูลกันต่อไปแล้วก็จะมีการตอบโต้กันชุดใหญ่ในวันนี้นี่แหละครับ
คือต้องเข้าใจอย่างว่าทนายบ้านนอกอะนะ
แล้วก็นานได้มีโอกาสมาโชว์ในเมืองกรุงสักที
ในวงการเขาเรียกโถส้วมนะครับ
เราไม่ได้สนใจเลยแล้วก็ไม่ได้ให้ราคาด้วย
แล้วก็น้องอาร์มเมื่อกี้ถ้าคุยกันก็บอกแล้วไม่ได้
ไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องไปตกใจอะไรทั้งสิ้น
เพราะว่าเขาก็ฟ้องไปอย่างนั้นแหละเพื่อให้เสียหน้า
แต่เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ดีกว่าของเราจัดหนักจัดเต็มกว่า
อยากให้อาร์มตอนนี้หยุดไปร้องเพลงหยุดไปอะไรอย่างนี้

จนกว่าสารจะมีคำสั่งครับแล้วมันเป็นความผิดทางละเมิด
ไม่ใช่ความผิดทางอาญาดังนั้นไม่มีสิทธิ์ห้ามเราอยู่แล้วครับ
แล้วผมก็มั่นใจว่าตามใดก็ตามที่ผมยังดูแลน้องอาร์มอยู่กับพี่สงการ
จะไม่มีตำรวจคนไหนมาแตะต้องน้องอาร์มได้อยู่แล้ว
ที่บอกว่าพรุ่งนี้จัดหนักจัดจัดเต็มคือวันนี้นะเพราะว่าให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานนะครับ ล่าสุดเลยฮะเมื่อช่วงเช้าครับแน่นอนนายอัจฉริยะก็เดินทางไปที่กรม ค่ะ
ยื่นหนังสือขอให้ตรวจสอบภาษีย้อนหลังกับนายห้างไหทองคำและครอบครัวลำไยไหทองคำและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมไปถึงจะยื่นฟ้องศาลอาญาด้วย กรณีที่นายประจักษ์ชัยนำภาพของอาร์มชุติมาขณะที่เป็นเยาวชนนะที่มีขวดเครื่องดื่มสุราอยู่ด้วยเนี่ยค่ะ
แพร่ในเฟซบุ๊กก็ต้องโดนข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
แล้วก็กระทำผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก
ซึ่งนายประจักรชัยบอกว่ายินดีให้ตรวจสอบทุกอย่างเพราะไม่เคยเลี่ยงภาษี
อีกทั้งไม่เคยทำสัญญาธาตุกับนักร้องในสังกัด
โอ้เรื่องนี้มหากราบแน่นอนครับคุณผู้ชม
คือเรื่องนี้น่าจะยาวแล้วก็มันเป็นเรื่องของกฎหมาย
ตัวบทกฎหมายล้วนเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องทำความเข้าใจแล้วก็ตามกันดีๆ
คือมันจะเป็นโมเดลสำหรับค่ายเพลงกับศิลปินต่อไปด้วยนะ